คันหนึ่งอยากจะออกก็พุ่งพลวดออกมา

หลังจากนั้นเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงไปดูครับ
Comfort. Yo, hey! Ah. Hey! What the you, man? ดูอะไรวะ Wrong with you? Girl man. ครับดิอะไรวะเกี่ยวอยู่ไม่มองเลย ไม่มอง
มองอะไรมองนู่นเลย มากเลย

แม่นเมื่อกี้แป๊บหนึ่งชนเลย
เนี่ยผิด I มีกล้อง I จะทำให้ดูได้ไหม
อะไรแค่ขับเน่งนะอยู่มาถนนเลย อยู่ไม่มองเลย

แล้วตอนแรกจะพูดอังกฤษให้งงทำไม ค่ะ

ทำไมไม่พูดไทยตั้งแต่ที่แรก
นี่แหละฮะ แสดงว่าอยู่มานานเหมือนกันนะ
อยู่มานานไม่เท่าไหร่เขาต้องมีคนสนิทเป็นคนไทย

ไม่มีสิทธิ์ไปตบหัวคู่กรณีเขา

คลิปนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนในคลิป
เอาไป โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะฮะเดี๋ยว you ไม่มอง เลย

ทำนองว่าทุกคนต้องเรียนรู้
และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
ถ้าทำไม่ได้ให้ไปเรียนมาใหม่นะฮะ
เรื่องราวมันก็เป็นไปตามคลิปแหละครับ

ทางซ้ายก็เจออีกคันย้อนสอนนะครับ
ชายชาวต่างชาติเจอไทยสไตล์เข้าไปแบบนี้ไม่รู้จะหลบทางไหนครับ
ก็เลยชนก็ให้ฮะรถล้มลุกขึ้นมาด่าไฟแลบเลยนะฮะ

หมวกแดงคนนี้นะครับเอ่ยขอโทษแล้ว นะฮะ
ฝรั่งก็ยังไม่เบาตบหัวพี่เขา
จนกระทั่งคนขับรถแท็กซี่ผ่านมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวช่วยเจรจาให้หน่อย
แล้วก็บอกว่าเอ้ยถ้าอย่าทำแบบนี้ถ้าเขาผิดก็เรียกตำรวจนะครับ

ชายชาวต่างชาติก็ยอมละจากพี่หมวกแดงไปแล้วก็ไปยกรถ มอเตอร์ไซค์ครับของตัวเอง

ช่วงนั้นมันเหมือนจังหวะซิตคอมเขาบอกแบบนั้น

จังหวะที่ชาวต่างชาติหัวร้อนกำลังไปดูรถ

หมวกแดงเห็นท่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะโดนด่าอีก
สตาร์ทเครื่องหนีไปต่อหน้าต่อตาเลย
บอกแล้วว่าเรียกตำรวจก็เรียกไม่ทัน
เพราะทั้งหมดนี้เป็นไทยสไตล์
นี่แหละครับบทสรุปจากเหตุการณ์นี้
รถของชายชาวต่างชาติเสียหายนะครับแล้วก็ได้แผลที่เท้าซ้ายไป
ส่วนคนไทยก็โดนด่ายับไปแยกแยะกันไป

ไม่ว่าจะกับชาวต่างชาติหรือใครก็ตาม
มันผิดกฎหมายแล้วเห็นไหมว่าเดือดร้อนระบาดเจ็บครับ
ค่ะอยากจะบอกชาวต่างชาตินะ
คามดาวเย็นได้ เย็นนะ อ่า ครับ
ใจเย็นค่ะอยู่เมืองไหนท่านก็ต้องใจเย็นนะคะ